ความตึงเครียดนะครับของเกี่ยวโควิดเนี่ยมันคงจะไปถึงกรกฎาคมหกห้าอยู่แล้ว
อันนี้คือพูดได้เลยครับว่าถึงอยู่แล้วเพราะว่ามฤตยูยังอยู่ไปจนถึงตอนนั้น
คือจริงๆผมพูดไว้เป็นปีแล้วด้วยซ้ำไปนะครับว่า เรื่องของวัคซีนเรื่องของอะไรก็แล้วแต่
จริง ๆ แล้วคือต่อให้มีความรุนแรงของโควิด มันยังคงมามาไปไปกลับกลับอย่างเงี้ยครับ
อย่างน้อยๆจนถึงกรกฎาคมหกห้าหนึ่งเลยเนี่ย ดวงเนี่ยมันเป็นเรื่องแปลกนะครับ
คือต่อให้เราเนี่ยหาทางกันอย่างไรมันก็จะมีทางดิ้นไปทางอื่น
คือต่อให้เราจะมีวัคซีนที่กันที่ดีที่สุดนะครับแต่ช่วงก่อนกรกฎาคมหกห้าเนี่ย
เดี๋ยวโควิดมันจะกลายพันธุ์ แบบทำให้เราวุ่นวายไปจนถึงกรกฎาคมหกห้า
ตอนนี้ที่เราคุยกันก็เป็นอังกฤษแล้วก็เป็นแอฟริกาแล้วก็เป็นอินเดียอีก

คือก่อนที่จะย้าย คือส่งผลตั้งแต่มีแล้วด้วยซ้ำ
นะครับเพราะฉะนั้นดวงโลกกับดวงประเทศเราเนี่ย มันแย่มาตั้งแต่ห้าแปดแล้วล่ะ
อันนี้คือเราพูดตรงๆนะครับ แล้วมันก็แย่มา จนถึงกรกฎาคมหกห้า
พอย้ายไปจริงแล้วเนี่ยความเข้มแข็งของมริยูมันจะน้อยลง
แต่มันยังส่งผลถึงอยู่นะเพราะมันมฤตยูมันทิ้งทวนน่ากลัว
เพราะว่ามริยูทิ้งทวนครั้งที่แล้วเนี่ยก็ตายไปครึ่งโลกอะครับ
ก็คือ อ่าต้องบอกว่าโรคหวัดสเปนคืออันนั้น เป็นอิทธิพลของมฤตยูเมื่อครั้งที่แล้วเลย ใช่
อยู่ในตำแหน่งแบบเดียวกันตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งมฤตยูจะมีผลคือ หนึ่ง

ครับเมฆก็คือดวงเมืองดวงของโลก ครับ
คือแบบทับเมษกับทับพิจิกมันคืนนี้จะหนักหน่อยแต่ว่ามันก็จะมีเป็นบางอันที่อาจจะอยู่ในตุล
ก็มีผลกระทบบ้างเพราะเนื่องจากเล็งลัคนาโรคนะครับ
แต่ทับเมษทับพิจิกอันนี้คือจะสูงสุดอันนี้คือจากสถิติครับ
เพราะนั้นกินเวลาไปอีกถ้าเรายึดตามหลักทฤษฎีองศา อีกหนึ่งปีเลยครับ
นั่นหมายความว่า โลกหรือคนจะเริ่มไม่พูดถึงคำว่าโควิด สิบเก้า

คืออาจจะพูดถึงบ้างแต่พูดถึงน้อยหรืออาจจะ มีเรื่องอื่นเข้ามาอะไรจนคนไม่ค่อยพูดถึงแล้ว
คือการ report รายงานมันอาจจะน้อยลงจากทีวีแล้ว

ถ้าพูดถึงตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยนะครับ
ต้องบอกว่ามันเป็นจังหวะเดียวกับที่เมื่อครั้งก่อนเนี่ยเกิด

เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไข้หวัดสเปนไม่ได้เกิดขึ้นจากมนุษย์
ครั้งนี้ก็ไม่ได้เกิดจากมนุษย์เช่นเดียวกันครับ
กริด confirm เลยว่าโควิด สิบเก้า ไม่ใช่มาจากน้ำมือมนุษย์

เพราะว่าผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์แต่ถ้าพูดในแง่ของโหราศาสตร์

โควิดเกิดจากอะไรผมไม่ทราบ แต่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยผมว่า ผมว่าส่งผลเป็นโรคระบาดเกี่ยวกับเกี่ยวกับหวัดเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เพราะเพราะนะครับ
ไข้หวัดสเปนก็เป็นหวัดถูกไหมครับ ก็ดาวมฤตยูเหมือนกัน อันนี้ก็ดาวมฤตย ใช่ฮะ
เหมือนกัน แล้วดาวมฤตยูมันทับในเรือน

ก็คือดาวอังคารเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ
เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นหวัดอะไรบางอย่างที่เกิดการกลายพันธุ์

ส่วนตัวผมว่าหนักขนาดที่ทำให้ทั่วโลกหยุดชะงักไปถึง สี่ ปีเนี่ยนะครับ
ผมว่าครั้งนี้ในรอบ แปดสิบสี่ ปีถึงร้อยปีเนี่ยครั้งนี้คงหนักที่สุด ครับ
ที่ทำให้ทั่วโลกชะงักเลยนะครับ
อันนี้ผมบอกเลยว่าทั่วโลกชะงักขั้นต่ำสี่ปีแน่นอน

ทีนี้ตามหลักของการทายด้วย ดาวมฤตยูที่ทับเลย
Mm-hmm.